ก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับปอทนะคะ
หลังจากถูกผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
จงสวัสดิ์เทียนประพาโสพลค่ะ
ก็พิมพ์ข้อความมาหาในลักษณะคุกคามทางเพศ
ขอซื้อชุดชั้นในค่ะ

ซึ่งพวกเธอต้องการดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าว
เพราะว่าไม่อยากจะให้ไปก่อกวนผู้อื่นอีกค่ะ
ซึ่งต่อมาค่ะนายจงสวัสดิ์นะคะ

พร้อมชี้แจงความบริสุทธิ์ใจนะคะ
รู้สึกเครียดแล้วก็กังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ เออเป็นเรื่องของการที่โดนปลอมแปลง เฟซบุ๊ก ขึ้นมาแล้วทำให้ เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะอัน นี้ก็ต้องฟ้องร้องกันออกไปเพราะว่าดาราในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนที่โดนกรณีแบบนี้ด้วย เนาะอืม ค่ะ